สัปดาห์นี้เราอยู่ที่จังหวัดชนบุรี

เรามอบพื้นที่นี้ให้กับน้องกลุ่มเยาวชน
ที่มาพร้อมกับลีลากระโดดเชือกแบบเสียวๆ Ready go.
และไปเฟี้ยวกันต่อนะครับที่ตลาดหนองมนต์นะครับ
แจกไม่หมดไม่กลับครับผม

ไม่กลัวจะไปกลัวอะไรบ้าก็เล่นเล่น
และภารกิจเพื่อชุมชนต้องลุ้นกันว่า

วันอาทิตย์นี้บ่ายสามโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง